ว่าด้วยของการเมานะคะลุงหลานกินเหล้าเมาด้วยกัน
หลานขอเงินลุงพันหนึ่งลุงบอกไม่ให้
สุดท้ายหลานเอาเสียมกับมีดฟันลุง หูขาดเลยนะคะ
หูขาดไปเลยด้วยเงินพันเดียว
นายพิพบ ฤทธิเดชะอายุสี่สิบเจ็ดถูกขวานจามที่หลังสองแผลเป็นแผลเวอะหวะเลยค่ะ
แล้วก็ที่หัวเนี่ยค่ะก็ถูกฝานจามเหมือนกันเลือดไหลนองเลยนะคะ
หูขวาขาดไปเลยคุณผู้ชมนอนหมดสติอยู่กลางถนนแบบนี้
ประถมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลบางปะกง

โอ้นี่ไง นั่งกินเหล้าด้วยกันแท้ โอ้โห
พอเมาปุ๊บขอเงินพันหนึ่งลุงไม่ให้ทำร้ายกันเลยอะ
นายชะลอมั่นคงอายุห้าสิบเจ็ดปี
ถูกมีดฟันที่หัวเป็นแผลขนาดใหญ่เลือดไหลไม่หยุดสยดสยองเลยนะคะ

มีมีดขอเล่มหนึ่งมีขวานมีเสียม
เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นนี้เองคุณผู้ชม
ทีนี้ค่ะนายชะลอบอกว่านายพิพบ
เป็นหลาน นายชะลอเองก็มีศักดิ์เป็นลุง
ลุงหลานนั่งกินเหล้ากันตั้งแต่เช้ายันเย็นนะคะ
ตั้งแต่เช้ายันเย็นเมาทั้งคู่

ก็เลยตีกันเดี๋ยวให้นายชะลอเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะ
แล้วเราก็ป้องกันตัว ลุงบอกหลานทำร้ายลุงก่อน
ลุงก็เลยทำร้ายตอบสุดท้ายก็เจ็บหนักกันทั้งคู่

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวตรวจสอบอย่างละเอียดก็ต้องดำเนินคดีกันอะ